เคล็ดลับของการทำปูนแดงให้ได้สีสวยคุณภาพดีอยู่ในขั้นตอนของการต้ม โดยจะต้องมีการเติมส่วนผสมเข้าไปในขั้นตอนการต้มโดยน้ำที่ต้มประมาณสามปี๊บ จะเติมผงขมิ้นที่มีสีออกเหลืองหรือส้มแล้ว
แต่ชนิดของขมิ้นลงไปประมาณสองถ้วย เติมผงสีเสียดประมาณหนึ่งถ้วย และขาดไม่ได้คือเกลือ
เมื่อส่วนผสมทั้งหมดใส่ลงไปในน้ำต้มก็ต้องหมั่นเคี่ยวจนเนื้อปูนแดงสุก
ซึ่งจะได้ปูนแดงที่มีเนื้อโคลนสีสวยและมีคุณภาพดี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน